อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเป็นความคืบหน้ากรณีของคนร้ายไปชิงทอง

และใกล้ตรุษจีนเดี๋ยวอาจจะแพงขึ้นอีกด้วยนะครับ
ทำทีลองซื้อสร้อยข้อมือทองคำสามบาทแล้ววิ่งหนีไปเลย
วงจรปิดจับภาพได้เนี่ยครับท้วมๆหน่อย
สังเกตเขานะครับที่คอเนี่ยมีทองเส้นเบอร์เริ่ม
ก็เลยดูคิดว่าไม่น่าจะเป็นคนร้ายหรอกนะ
แล้วมีแค่แมสด้วยนะไม่ได้แต่งตัวแบบปิดบังมิดชิดอะ
เหมือนมาซื้อทองจริงก็บอกว่าโอเคขอลองทองเส้นนี้หน่อยครับ
เอาน้ำหนักสามบาทเอาลองเส้นนี้ลายนี้แล้ว
ผมขอลองดูอีกลายได้ไหมครับจะเทียบกัน
จังหวะนั้นพนักงานเนี่ยเขาก็หันไปเตรียมจะหยิบให้
แล้วสังเกตผู้ต้องหานะครับคนก่อเหตุคนนี้
อาศัยจังหวะทีเผลอเนี่ยนะครับแล้วไปเลยดูพร้อมกันฮะ
นี่ครับไปแล้วฮะ พนักงานอ้าวงงเลยอะ อ้าว
เกือบเกือบสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับร้านทองนี้อยู่ในห้างแห่งหนึ่ง
ดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับหลังจากได้ทองเสร็จแล้ว
เขาขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้วเอาทองที่ได้เนี่ย
ไปขายเพื่อหาเงินไปใช้หนี้แล้วไปถ่ายเอามอเตอร์ไซค์ที่เขาเอาไปจำนำเนี่ย
กลับคืนมานี่คือมอเตอร์ไซคันที่ใช้ก่อเหตุในการหลบหนีนะครับ
ก็เป็นเบาะแสที่ตำรวจใช้เวลาแค่สามชั่วโมง
มิ้วคุณผู้ชมครับจับตัวได้แล้วเรียบร้อยครับ
ชื่นชมคุณตำรวจโรงพักดำเนินสะดวกที่ราชบุรีครับ
ชั่วโมงหลังก่อเหตุจับได้แล้วนายนรงยุทธ์หรือว่านายเบ้น
อายุสามสิบสามปีจับได้ที่บ้านพักครับ
แล้วของกลางก็คือมอเตอร์ไซคันสีแดงเมื่อกี้นี้ที่เราเห็น
เนี่ยนี่คันนี้ครับยึดเอาไว้เป็นของกลางด้วย
ถามว่าเอาทองไปไหนเขาบอกว่าได้ทองมาแล้วผมเอาทองไปขายครับ
แล้วมีร้านที่กล้ารับซื้อด้วยนะเนี่ย ทั้งที่มันจะมีการสลักตีตราเอาไว้นะ
แต่ละร้านเนี่ยนะฮะได้เงินมา แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท เอาไปทำอะไรบ้าง
แบ่งไปใช้หนี้ส่วนหนึ่งเอาไปถ่ายมอเตอร์ไซค์ที่เขาไปจำนำอีกส่วนหนึ่ง
ที่เหลือเอาไปฝากแบงค์อีก หมื่นสองพัน อีก สี่พัน เป็นเงินสดติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้นะครับ
วันนี้คุมตัวไปทำแผนครับเขาบอกว่าพอได้ทองมาเ อาไปขาย อน บอกเขายัง
ก่อเหตุที่ดำเนินสะดวกราชบุรีใช่ไหมครับ
นู่นฮะข้ามจังหวัดไปสมุทรสงคราม ในเบ้นเป็นคนสมุทรสงคราม
เป็นคนบางคนทีครับไปขายทองที่สมุทรสงคราม
ร้านแรกเขาไม่ซื้อแต่อีกร้านหนึ่งดันรับซื้อครับ
ได้เงินมาเอาเงินไปจ่ายหนี้
มีคนที่รับเงินที่เขาเอาไปจ่ายด้วย

ดังนั้นคำถามคือว่าร้านทองที่รับซื้อผิดไหม
คนที่รับเงินจากการที่เขาไปเอาทอง

เอาไปใช้หนี้จะผิดด้วยหรือเปล่า
ตำรวจขอเวลาตรวจสอบเพิ่มเติมขยายผลก่อนนะครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์
และเดี๋ยวส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีวันพรุ่งนี้
เขาบอกว่าเขาขาดทุนลงทุนหมูกระทะไปก่อนหน้านี้

หลังจากนั้นหมุนเงินไม่ทันก็เลยเครียดก่อเหตุนั่นเองครับ

ไปจี้ชิงทองจากร้านทองเนี่ยนะสุดท้ายโดนจับได้ทุกราย นะคะ ใช่ครับ